ความแปลกและพิเศษของเจ้าแมวตัวนี้นิ้วมันเยอะจริงๆเลยครับ
โอ้โห อื้อเลย

ให้ดูภาพตอนมันปีนต้นไม้ขึ้นไปแล้วลงมา
เพื่อให้ ให้เจ้าของได้ถ่ายหน่อย กลางนิ้วอะ

อยากจะถ่ายคลิปลงโซเชียลอยากจะอวดหน่อย
เขาบอกว่านิ้วของเจ้าแมวเขาเนี่ยนะ
นิ้วมันเกินมา ข้างละเท้าละสองนิ้ว

เกินจากปกติขึ้นมาอีกสองอะ เฮ้ยเยอะมากคือปกติแมวเท้าหน้ามันมีห้าป่ะ ใช่ คือเท้าหน้าหรือเรียกมือหน้าก็ได้แล้วแต่ละกัน
ข้างละห้านะด้านหน้า มีห้า ใช่
กันนะปกตินะ ข้างละห้ารวมเป็นสิบ ข้างละสี่รวมเป็นแปด ข้างหลังมีสี่

แต่เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าแมวตัวนี้มันมีเพิ่มมาอีกฝั่งละสองฝั่งละสองรวมแล้วเป็นทั้งหมด

นิ้ว นิ้วเยอะมาก นี่ไงสองจริงด้วยคุณดูดิ

เออเขาแยกออกมาให้ดูเลย ทั้งหน้าทั้งหลังมันมันเพิ่มมาอีกสองอะอุ๊ย
อุ้ย ลูกอุ้ยแล้วเท้าหลังมันเยอะเลยอะ

เป็นอย่างนี้ให้เห็นเลยอะ
ว่าไงบ้าง เขาบอกว่านี่แหละคือแมวให้โชค
เออเออเป็นแมวที่แบบว่าเท้าเกินใช่ไหม
เขาเขียนเท่ากับเลยนะในคอมเมนต์บอกเท่ากับแมวนำโชค
บางคนบอกแรร์ไอเทมหายากสุด
ไม่ได้มีกันง่ายนะแล้วมีแล้วยังไง
สุขภาพมันดูแข็งแรงดูปกติด้วยนะ

แต่อยากให้ไปดูความน่ารักของเจ้าแมวตัวนี้ต่อ
เจ้าของเขาชอบโพสต์ นะเขาชอบส่งคลิป อัพคลิปใน TikTok เขาค่ะ มันน่ารัก
ไปดูแล้วกันติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าน้ำ
มันน่ารักด้วยอะ ขาวชม น่ารักดี แปลก
แมวผมนิ้วไม่เกินนะ อะไรเกิน
น้ำหนักเกินมา วันกินแล้วก็นอน

ก็ไม่รู้ตัวจะเท่าหมาอยู่แล้ว